ล่าสุดครับฉลามชนชมบุรีเอฟซีมีการเปิดตัว
เจอซีจอนหัวหอกทีมชาติบาเรนนะครับ
เชื้อสายไนเจรียจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด
เข้ามาร่วมทัพในโคต้าเอเชียในเล็กที่สอง
พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองลงลาดตะข่าย
จะเป็นต่างชาติคนสุดท้ายของชนบุรีนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ชมบุรีเพิ่งจะเปิดตัว
จูเนียเอลสตอร์ประกันหลังลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดน
จากสโมสรยาโฮดารุตัสซิมยักษ์ใหญ่
หลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซีย

เมื่อวานเซ็นสัญญากับจักริดลาบตระกูลจากสมุทรประการซิตี้
ร่วมทัพในเล็กสองโดยดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปี

ทีมในหลีกท้องถิ่นของดินแดนน้ำหอม
จากนั้นนะครับก็ย้ายมานะครับร่วมทีมในไทย
แล้วก็สุดท้ายนะครับล่าสุดอยู่กับสมุทรประการซิตี้ผลงาน
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสิบเอ็ดเกมยิงไปสามประตู

ประตูทีมชาติไทยยังรอในการตัดสินใจ

ตลาดซื้อขายจะปิดในช่วงห้าโมง
ว่าเจ้าตองจะเลือกเล่นสโมสรไหนในไทยลีก
หรือว่ากลับต้นสังกัดที่มีสัญญาอยู่
อย่างโอเอชลูเวิลทีมในลีกของเบลเยี่ยม
ไทยลีก สองพันยี่สิบ นะครับที่มีการเลื่อนการแข่งขัน

จะกลับมาเตะ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์
จะกลับมาเตะ พุธที่สามกุมภาพันธ์ครับ

จะกลับมาเตะเร็วขึ้นซึ่งบริษัทไทยลีกนั้น
จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยห้าวัน
แล้วก็จะมีการประชุมร่วมกันในทุกสัปดาห์ครับ
โดยเรื่องนี้นะครับก็มีการพูดถึงเพิ่มเติม
โดยเลขานุการบริษัทไทยลีกอย่างคุณวรงค์ทิวทัศน์ก็บอกถึงสาเหตุของการตัดสินใจตัดจบการแข่งขันไทยลีกสามด้วยนะครับ
ในรอบภูมิภาคว่ามันมาจากรัฐบาลนะครับมีนโยบายประกาศพื้นที่ควบคุม ยี่สิบแปด จังหวัด
ทำให้เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะครับรวมถึงหลายสโมสรก็ทำงบประมาณจำกัดถึงแค่เดือนมกราคม
จึงเป็นที่มาของมติในการตัดจบซีซั่นส่วนทีมที่ลุ้นในการเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
ที่จะลุ้นไปไทยลีกสองสมาคมจะหารือกับตัวแทนของแต่ละโซนวันนี้นะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ
โซนคุยกันไปแล้วตั้งแต่เช้าเลยว่าบทสรุปที่ออกมาดีที่สุดกับทุกฝ่ายจะเป็นอย่างไรครับ
และทั้งหมดนี้คือกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ